ช่วงสายวันนี้ครับทุกผู้ชมครับโอ้โหภาพเหตุการณ์นี้น่ากลัวเหลือเกินนี่นะฮะทั้งไฟทั้ง
ควันนะครับ พวยพุ่งแบบหนาแน่นมากนะฮะ ใช้รถดับเพลิง
คันนะครับโอ้โห ระดมกันมา ยี่สิบแปด คันนะครับ มาควบ
คุมเพลิงที่ไหม้สินค้าในโรงงานผลิตตู้เย็นและเครื่องปรับอากาศ
อยู่ที่ตำบลหนองกี่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปลาจีนบุรีนะครับ

ใช่ฮะค่ะโอ้ยนี่ฮะ

คือเจ้าหน้าที่เนี่ยไปถึงนี่ก็ไปพบว่า

เป็นลานเก็บอุปกรณ์ประกอบตู้เย็น

มีแผงระบายความร้อนนะฮะ
อุปกรณ์อื่นเยอะแยะไปหมดนะครับ

ลุกลามแบบรวดเร็วด้วยฮะ
ที่พวยพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าเนี่ยฮะ ค่ะ รถดับเพลิงจากอบตหน่วยงานใกล้เคียงนะครับ
ทั้งอำเภอกบินบุรีอำเภอนาดีมายี่สิบแปดคันนะครับ
ระดมกันฉีดน้ำสกัดไฟนะฮะมันก็ยากพอสมควร
เพราะว่าลมแรงด้วย ค่ะ เมื่อช่วงสายสายวันนี้นะครับ
ใช้เวลาอยู่ครึ่งชั่วโมงได้นะฮะก็สามารถควบคุมเพลิง
ไว้ในวงจำกัดได้ไม่ลุกลามเข้าสู่ตัวอาคารค่ะ
ถ้าควบคุมไม่ทันนี่จากลานเก็บของตรงนี้เนี่ย
ที่เป็นโรงงานย่อยเนี่ยเข้าตัวอาคารนี้ยุ่งเลยนะฮะ
ซึ่งมีเจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยสำลักควันเจ็บไปคนหนึ่งนะครับ
นำตัวส่งโรงพยาบาลคนงานไม่มีใครบาดเจ็บ
ว่าได้รับอันตรายนะครับทางผู้จัดการบริษัทบอกว่าสินค้าเหล่านี้เนี่ย
เป็นพวกคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับแล้วก็ส่วนประกอบต่างของตู้เย็นนะครับ
ของเครื่องปรับอากาศ เพื่อรอเข้าไปประกอบในโรงงาน
แล้วก็จะนำส่งต่างประเทศส่งออกต่างประเทศ
ตอนนี้ก็ไหม้พังเสียหายศูนย์เสียหายหมดนะครับ
มูลค่าของความเสียหายเบื้องต้นเนี่ยคาดว่าประมาณสิบกว่าล้านบาท
ค่ะ นะฮะส่วนสาเหตุของการเกิดเหตุเพลิงไหม้
เดี๋ยวต้องรอตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับ อืม อ่านี่ปราจินบุรีฮะ
ค่ะส่วนเหตุการณ์นี้ก็ไฟไหม้นะคะที่จังหวัดตากค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมานะคะ
ต้องระดมรถดับเพลิงทั้งในพื้นที่และพื้นที่ใกล้เคียงมาสิบคันได้นะคะ
เป็นเหตุการณ์ไฟไหม้บ้านพักภายในศูนย์อพยพบ้านแม่หละตำบลแม่หละ
อำเภอท่าสองยางจังหวัดตากไปดูเหตุการณ์กันก่อนค่ะ
โอ้โหเห็นภาพแบบนี้น่ากลัวจริงนะคะแต่ต้องบอกว่ายังเคราะห์ดีที่ไม่มีผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากเหตุการณ์ไฟไหม้นี้

เกิดจากบ้านหลังหนึ่งของผู้ลีภัยอยู่ในโซน ซี สาม เอ
ใกล้กับสำนักงานฝ่ายความมั่นคงท่าสองยาง ไฟไหม้รุนแรงนะคะ
ท้องฟ้าเป็นสีแดงไปหมดแบบนี้ค่ะคือเป็นสีของไฟที่ไหม้บ้านเรือนที่ปลูกติดกันนะคะ
คือไฟมันลุกไหม้แบบรุนแรงและรวดเร็วมากจริงจริงด้วยความที่บ้านทำจากไม้ไผ่ ครับ
หลังคาเป็นใบตองตึงก็คือเป็นเชื้อไฟอย่างดี ไฟก็เลยไหม้ไปค่อนข้างจะรวดเร็วนะคะ
ผู้ลิภัยในศูนย์อพยพตั้งสติขนข้าวขนของออกจากที่พักหอบลูกจูงหลานหนีตายกันออกมาค่ะ ครับ
นี่คือจังหวะที่เกิดเหตุและรถดับเพลิงพยายามที่จะควบคุมเพลิงนะคะ มีบ้านเรือนของผู้ลี้ภัยประมาณห้าสิบหลังคาเรือนได้นะคะ
ในพื้นที่บริเวณนี้นะคะมีสำนักงานทะเบียนอยู่หนึ่งหลัง
มีบ้านพักอศหนึ่งหลังไม่มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตค่ะ
คาดว่าทำให้ผู้ลี้ภัยได้รับผลกระทบนับร้อยคนเลยนะคะ สาเหตุต้องรอสอบสวนจากเจ้าหน้าที่ค่ะ
เพื่อที่จะหาสาเหตุที่แท้จริงนะคะเบื้องต้นก็คือมีบ้านหลังหนึ่งที่เป็นต้นเพลิง
แล้วทีนี้มันลามไปเร็วมากบ้านอยู่ติดติดกันทำจากไม้ด้วย
นี่ตอนเช้านะฮะอืมวอดหมดเลย อ่า ใช่ค่ะ